มาดูอีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาแชร์กันเมื่อช่วงเย็นนี้เองนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกับจับผู้หญิงเอาไว้เป็นตัวประกัน
มีผู้ชายอีกคนนึงมาช่วยแล้วก็ถูกฟันไปที่แขน

เนี่ยค่ะพยายามจะเหมือนไปช่วย
แล้วก็เนี่ยโดนฟันที่แขนเข้าไปเลย
คนเขาก็ไปโพสต์ในโซเชียลนะคะ
ลักษณะที่ว่าคนเลวเมายา

ทะเบียนขอไข่ชชิงททหาร สี่เก้า
คนไปห้ามโดนฟันเข้าที่แขนเนี่ยค่ะ

ใช่แล้วก็คนก็อยู่เยอะมันริมถนนน่ะ
คนก็แชร์คลิปนี้ไปเยอะเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบมาว่าคลิปนี้ที่มาที่ไปมันเป็นอะไรยังไงกันแน่

เสียวแทนผู้หญิงคนที่ถูกจับอยู่มากเลยเนี่ย
ทีมข่าวเราติดต่อไปที่ผู้ชายที่ถูกฟันในคลิปค่ะ
ชื่อว่าคุณพงศกรพรมจักรนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าบ่ายสามเขาไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับแฟน
แฟนก็คือผู้หญิงที่ถูกจับในคลิป
เนี่ยเขาไปกันที่กลางตลาดเมืองประจวบ

แต่ว่าอยู่ดีแฟนเก่าของผู้หญิงเขาเลิกกันไปปีสองปีและขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเจอ

เจอหึงหึง

ทั้งทั้งที่เลิกกันไปเป็นปีสองปีแล้วนะเอามีดอิโต้ฟันมาก่อนหนึ่งครั้งแต่ตัวคุณพงศกรเนี่ยหลบทัน
ตัวคนร้ายที่เป็นแฟนเก่าเนี่ยก็เลยฉุดกระชากตัวผู้หญิงขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป พงศกรก็เลยเข้าไปฉุดกลับ
คืนมาก็ยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่อะค่ะแล้วก็เป็นภาพที่เห็นในคลิปสุดท้ายก็ถูกฟันเข้าที่
แขน เย็บไปสี่เข็มนะคะ แผลลึกเหมือนกันนะคะแล้วก็ตอนนี้แจ้งความไปแล้วที่สภ.ครับ เมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ตำรวจกำลังตามตัวคนก่อเหตุอยู่คาดว่าพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าน่าจะติดตามความคืบหน้าได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องเอาราวให้ถึงที่สุดค่ะ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ บ้านเมืองมีกฎหมายนะ ใช่ค่ะ
เรื่องของความหึงหวงอีกแล้วซึ่งคุณไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเลยนะเขาจะรักไม่
รักคุณเขาจะคบเขาจะอยู่กับใครอะไรยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ